เทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุง
แนะนำสถานที่ขอพรขอโชคขอลาบกันมาได้เช่นเดียวกันค่ะ
ช่วงต้นแบบนี้น้องใบตองอยากจะพาไปที่ไหนก่อน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับ
ไปขุดขูดทาถูทาถูที่จังหวัดนครปฐมครับ
โอ้โห จะเข้าถึงไหมเนี่ย

นั่นแหละครับบรรยากาศคึกคักมากเลยนะครับ
วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สว่างอารมณ์นี่แน่นทุกงวด

ที่บริเวณสาราพระราหูแปดทิศ
ตรงนี้ก็แน่นมากน้องใบตองครับ

ประดิษฐานหลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปฐุมา
บรรดานักเสี่ยงโชคก็เดินทางมาร่วมพิธีบวงสวงกันอย่างเนื่องแน่นเลยนะ

ก็มีนี่แหละครับพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค

มากันเพียบแล้วไม่ได้มามือเปล่า

ใช่เขาเอามาสักการะไหว้กัน
ก็คือมีทั้งไข่ไก่มีกล้วยน้ำว้าสด

แยกย้ายกันไปหาโชคลาภที่ต้นตะเคียนโบราณในวัดกันต่อ

เอ้านี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้
ที่ต้นตะเคียนเงินต้นตะเคียนทอง
อายุกว่าสองร้อยปีที่ถูกนำมา
จากบ่อทรายที่อำเภอบ่อพลอย

เจ้าของเขามอบให้กับทางวัดสว่างอารมณ์เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
แล้วก็มีนักเสี่ยงโชคเข้ามาขูดหาเลขเด็ดเป็นจำนวนมากนะครับ
บางรายก็พกแป้งมาเอง

แต่ว่ามีวิธีการถูเขาบอกอย่างนี้
ต้องถูให้ดีถูให้ดีนะครับทาถูทาถูถูจนขึ้นเงา
ไม้ตะเคียนขาวโพลนเลยครับ โอ้โห นี่ตะเคียนทองหรือตะเคียนเงินหรืออะไรนะคุณ ตะเคียนขาว อ้าวนี่เขาบอกว่ามีเลขออกมาออกมา
ด้วยนะ เขาบอกว่าเจอก็มีเหมือนกัน บางรายเนี่ยจุดธูปถวายน้ำแดงก่อนที่จะถูด้วยเขามีวิธีกันอีกต่างหาก อะมันก็มีวิธีที่หลากหลายกันออกไปใครเชื่อก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของราวของความเชื่อนะ จริงเหรออ๋อ มีเคล็ดมีเคล็ด
ครับพอได้เลขเด็ดปุ๊บวิ่งปรู๊ดมานี่เลย นี่แผงลอตเตอรี่ ที่ไหนอะ อ๋อ

คิดอะไรได้ก็มาซื้อตรงนี้ ดีนะที่วิ่งมาตรงนี้
เพราะอย่างน้อยเราก็ช่วยสนับสนุนรัฐบาลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมาย
ใช่ไหม ไอ้ ที่มันไม่สนับสนุนรัฐบาลนะ
อย่างพวกลอตเตอรี่ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐก็อย่าไปยุ่ง
เดี๋ยวตำรวจเขาจับเอา
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเห็นไหมเนี่ยแต่ละคนก็มีวิธีการถูต่างกันนะ
อันนี้ใช้นิ้วโป้งวน

นิ้วสึกหรือเสี้ยนตามอันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

เอ้าก็ว่ากันไปเป็นเรื่องราวของความเชื่อมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะย้ำกันก่อน
นิดนึงว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่แบบถูกกฎหมาย
กับทางภาครัฐของเราเป็นประโยชน์ที่สุด

นำไปทำสิ่งดีให้กับสังคมได้อีกมากมาย

และก็ยังไม่หมดเท่านั้นเพราะว่าคุณชนะพาไปแล้ว
ดิฉันพาไปบ้างไม่ยอมเหมือนกัน
ไปส่องไปขูดไปทาไปถูกันต่อที่จังหวัดอ่างทอง

ไปส่อง ส่องดีๆต้องตั้งใจดูนะคุณ
ไปกันที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เดินทางมาแห่กันมาขอเลขเด็ดกันที่นี่แหละค่ะคุณ
มีการโรยแป้งขูดหาตัวเลขกับพ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษร
เป็นต้นตะเคียนคู่อายุกว่าพันปี
นี่บัฟคุณเลยเก่าแก่กว่า

บอกว่าให้เลขเด็ดถูกติดต่อกันมาหลายต่อหลายงวดนะคุณนะ
มาดูที่มาที่ไปกันหน่อยต้นตะเคียนพ่อปู่ทองคำเนี่ยมีอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปีแล้วอะ

แล้วก็มีความยาวเก้าเมตรขนาดเนี่ยใหญ่สามคนโอบเลยนะคะ
ส่วนต้นตะเคียนแม่ย่าสุวรรณเกษรมีอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ปี

ต่างกันมีความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เมตร

ขนาดสามคนโอบเหมือนกันโอ้โหยาวมากอะยี่สิบเอ็ดเมตรอะคุณ

ซึ่งต้นตะเคียนคู่นี้เนี่ยเดิมอยู่ที่กลางแม่น้ำปลาจีนในจังหวัดปราจีนบุรี

ปรากฏว่าได้มาเข้าฝันชาวบ้านในจังหวัดอ่างทอง
บอกว่าให้ช่วยนำขึ้นมาจากแม่น้ำหน่อย
ชาวบ้านก็เลยพากันตามหาคุณ

ตะเคียนคู่เหมือนในฝันเลยเขาบอกแบบนี้
ก็ได้มีการอัญเชิญมาอยู่ที่วัดใหม่โคกมรุม
ชาวบ้านทราบข่าวเท่านั้นแหละค่ะคุณ
แห่เดินทางมาขอเลขเด็ดกันไปนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน
แล้วเขาบอกว่าถูกกันมาหลายต่อหลายงวดไง
ก็เลยพอถูกปั๊บปากต่อปากบอกต่อกันไป
ก็ทำให้มีชาวบ้านเดินทางมาขอเลขเด็ดมาแก้บนกัน
เป็นประจำเนืองแน่นวัดแบบนี้นะคะ
คุณสมจิตศรีสมยาชาวบ้านที่มาส่องดูหนึ่งท่าน
ก็เล่าให้เราฟังท่านบอกว่าตัวเองเนี่ยฝัน
ฝันเห็นพ่อปู่ทองคำกับแม่ย่าสุวรรณเกษรจะมามอบโชคให้
นี่ฝันแบบนี้เลยก็เลยค้นหาว่าท่านถูกอันเชิญไปตั้งไว้ที่ไหน
จนได้มาพบว่าตั้งไว้ที่วัดเนี่ยค่ะที่จังหวัดอ่างทองแห่งนี้
ก็เลยเดินทางมาจากนครสวรรค์เลย
มาพร้อมกับญาติพี่น้องมากราบไหว้มาขอเลขเด็ดนะคะ
แล้วก็ส่องขันน้ำมนต์กันแบบนี้แหละค่ะ
นี่ไงที่น้องใบตองจะให้เราไปส่องดู
บอกแล้วว่านอกจากทาถูทาถูแล้วมันก็ต้องก้มเงยส่องกันด้วย
แล้วดูสิแหมมันโค้งมนต์เป็นเลขไทยสวย

เห็นน้ำมนต์ ดิฉันก็เห็น
แล้วก็เห็นน้ำตาเทียน
เห็นเงาตัวเองด้วยเนี่ยเวลาส่งไปเนี่ย

เขาให้ดูเนี่ยตรงไอ้น้ำตาเทียนที่มันโค้งที่แบบมันดูแบบแม่
มันโค้งคดไปคดมาโค้งมีสามอันสี่อันดูอย่าง
น่าคิดเหลือเกินว่ามันเป็นเลขอะไร
ก็เป็นความเชื่อเหมือนกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ย้ำกันตรงนี้ทุกข่าวอย่าเพิ่งเบื่อกันนะยังไงก็ต้องย้ำกันเพราะว่าข่าวแบบนี้บางทีดูไปมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
บางคนก็เชื่อไงบางคนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็อย่าไปว่าเขาเป็นเรื่องราวของความเชื่อของเขานะครับ

เขาบอกว่าฮือฮามากกับการเจอเลขเด็ดตามต้นไม้ครั้งนี้ไม่ใช่ต้นตะเคียน

เป็นต้นขนุนเขาบอกว่าจะหนุนนำให้เจอโชคที่จังหวัดสุโขทัย
ไหนอะไปเลย ดังใหญ่แล้ว

อยู่ที่ต้นขนุนสีแดงสีส้มอะนะ

เขาบอกว่าตอนนี้ป้าติ๋วไม่มีความเหงาอีกต่อไป

แล้วมีเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัดก็มี

เนี่ยที่ต้นขนุนต้นนี้บอกหน่อยแล้วกันว่าบ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่สองทับหนึ่งห้าถนนประสานมิตรตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
ก็เป็นของคุณสุรัชนีปริมาณหรือว่ารู้จักกันดีก็คือป้าติ๋ว
มีความแปลกนะเจ้าต้นนี้เพราะว่าเนื้อข้างในเนี่ยเป็นสีแดงยางก็มีสีแดง
อะไรมันจะแดงไปหมดขนาดนี้ดูสิครับตามภาพเลย แดงจริง
แล้วก็บรรดาชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อไงก็ยกมือกราบไหว้มากันที่นี่นะครับ
แล้วก็ตั้งชื่อให้ด้วยนะว่าเป็นต้นเจ้าแม่ขนุนทอง
เป็นเจ้าแม่ไปแล้วเจ้าแม่ขนุนทอง
ชื่อดีจริงแล้วเขาบอกว่าต้นนี้เนี่ยให้โชคกับชาวบ้านมาสองงวดติดแล้ว
สรุปว่าตั้งแต่เราทำข่าวมามีคนถูก
เออเขาว่ากันอย่างนั้นไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องลองเชื่อเขาหน่อย
ถึงว่าป้าติ๋วไม่เหงาเลย

นั่นแหละครับแล้วมาวันนี้อีกแล้ว
บอกเลยว่าก็เป็นวันที่ป้าติ๋วรับแขกเยอะมากจริง
บรรดาคอหวยก็หวังว่างวดนี้ก็จะให้โชคให้ลาบ
กับพวกเขาอีกอีกหนึ่งงวด

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องเล่าให้ฟังก่อน

มันก็คือต้นขนุนพันแดงสุริยา

ก็คือเนื้อลำต้นด้านในมันก็มีสีแดง
ผลก็มีสีแดงส้ม เนี่ยเนื้อหนาด้วย แล้วที่สำคัญ รสชาติ มันเป็นแบบนี้คุณ ไม่เหลือง ส้มแดง เป็นยังไง
มันก็หวานหอมไม่แพ้ขนุนพันธุ์อื่นนะใบตองนะ

อ้าวแต่ทั้งนี้ตอนนี้เจ้าขนุนต้นนี้
คือไฮไลท์ของมันไม่ได้อยู่ที่ผล
ไฮไลท์ของมัน ถ้าผลออกมาก็ไม่ได้แย่งกันกิน
แย่งกันขูดอีกอย่างที่บอก
ของเจ้าต้นขนุน ต้นแดงต้นนี้ที่จังหวัดสุโขทัย
แต่นี่ไงตั้งแต่เรานำเสนอมาสองรอบเนี่ย
ก็ถูกไปแล้วสองงวดนี้แปลว่า

โอ้โหป้าติ๋วรับรองเลยช่วงนี้

เขาบอกว่าไก่แจ้ไปไข่ไว้บนกระถางทูบ
แล้วมันจะเกี่ยวกับโชคลาภยังไงเกี่ยวกับความเชื่อยังไงเนี่ยต้องตามไปดู
ไปวัดเกาะเทวดานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
สารเจ้าแห่งนี้อยู่ที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ประชาชนเขาเดินทางมากันที่สาราเรือแม่ลำดวน
กราบไหว้ขอโชคลาภกันจากเรือขุดโบราณแม่ลำดวน
เรือขุดโบราณนี้นะคะเป็นไม้ตะเคียนทั้งต้นเลย

หลังจากชาวบ้านร่วมกับพระสงฆ์เขานำเรือตะเคียนโบราณ

จากนั้นก็มีคนมากราบไหว้บนบานสารกล่าว
แล้วก็มีคนถูกรางวัลกันหลายต่อหลายงวด
แต่ที่มันแปลกเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือ
มีแม่ไก่แจ้ออกมาวางไข่คุณ

ที่มันวางอยู่ด้านหน้าเรือขุดโบราณแม่ลำดวน
แล้วไข่มีทั้งหมดห้าฟอง
ชาวบ้านก็ไปดูไข่ห้าฟองนี้

มีไข่เปลือกสีน้ำตาลอยู่จำนวนสี่ฟอง
และเปลือกสีขาวหนึ่งฟอง

ก็เลยสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านนี่แหละค่ะ
ก็มีการนับจำนวนเลขของไข่ตีเป็นเลขต่างนั้นนะ

เปลือกไข่มันมีลายไหม

แม่ไก่ขึ้นไปตรงนั้นมันไม่ร้อนเหรอคุณ
ตอนนั้นมันอาจจะดับหมดแล้ว
แต่สรุปว่ามีห้าฟอง
แล้วก็มีสี่ฟองที่เป็นสีไข่ไก่

มีวัดเจดีไอ้ไข่

ใครมีไอเดียสถานที่ขอโชคลาภ

จะต้องมีผ้าสามสีมาผูก
ไม่ต้องคอก็ต้องแขนล่ะ

ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำต่อไป

ส่งมาได้ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไร

เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันในช่วงหน้าติดตามกันเลยครับ
และสิ่งแวดล้อม ดรอรัญญาเฟื่องสวัสดิ์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล พร้อมด้วยกลุ่มอิซูซุในประเทศไทย โดยมิสเตอร์
ระ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด พร้อมบอยปกรณ์ฉัตรบริลักษ์

ร่วมกิจกรรมพิธีเปิดโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
แห่งที่ สามสิบเอ็ด ณ โรงเรียนสารธรรมวิทยาคาร
ตำบลตานชุมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
สำหรับโรงเรียนสารธรรมวิทยาคาร

ห่างจากตัวเมืองประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
แต่กลับประสบปัญหาน้ำดื่มขาดแคลน
อีกทั้งแหล่งน้ำในธรรมชาติมักมีสิ่งปนเปื้อน
สารเคมีสนิมเหล็กหินปูนและน้ำมีสีขุ่น
จนไม่สามารถนำมาใช้บริโภคได้
ทำให้โรงเรียนจำเป็นต้องซื้อน้ำดื่มจากเอกชน
ดังนั้นอีซูซูจึงได้ส่งทีมสนับสนุนลงพื้นที่

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ดำเนินการสำรวจและวางแผนแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น

รวมถึงระบบกรองน้ำดื่มสะอาดตามมาตรฐาน
ตลอดจนดำเนินการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบให้ถูกสุขลักษณะ
ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนครูและบุคลากรของโรงเรียน
ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการมีน้ำสะอาด
เพื่อการบริโภคอย่างยั่งยืน えっと、 Ground Water Resource Department といろいろ調べて、でここの水というのは錆であるとか contamination がいろいろあるということで、この場所を選びました。 ค่ะก็ทาง
กลุ่มอีซูซูได้ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทำการสำรวจความต้องการของโรงเรียน

คุณคาซาร่าตอบว่าโรงเรียนนี้มีปัญหามากเลยนะคะ
ไม่มีน้ำดื่มสะอาดสำหรับเด็กนักเรียน
เพราะว่าน้ำนั้นนะคะปนเปื้อนด้วยสารเคมีปุ๋ยแล้วก็สนิมต่าง
ก็ทำให้เราต้องมาจัดการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
สำหรับโครงการอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสังคมของกลุ่มอีซูซู
เพื่อตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจหรือวิถีอีซูซุ
นั่นคือผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้
ช่วยให้สังคมพัฒนาอย่างแท้จริง